ครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะฮะ

มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แต่ทีนี้ญาติของรุ่นน้อง

ค่ะ อ่าก็จากพื้นที่ก็คือสพช้างเผือกนะครับ
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมที่ภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นเหตุรุ่นพี่นะที่ใช้คัตเตอร์ ฟันแทงรุ่นน้องหกคนนะครับ
จนทั้งบาดเจ็บแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
วันนี้พันธบทเอกปียพันธ์พัฒระพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เดินทางไปที่สพช้างเผือกเจ้าของคดี
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดเชียงใหม่หกคนถูกรุ่นพี่สถาบันเดียวกัน
ใช้มีดคัตเตอร์ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ในหกคนนี้เนี่ยมีคนหนึ่งนะถูกคัตเตอร์แทงที่หน้าท้องจนไส้ทะลัก

หลายคนก็โอ้โหบาดแผลเนี่ยแต่ละคนไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบเข็มทั่วร่างกายไปหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงกลางดึกนะครับ
ในคืนวันนั้นมีกลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
เขาบอกว่าเขาจับกลุ่มนั่งดื่มสุรากันอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามคลองชลประธาน
ใกล้กับทางเข้าสวนลิลลี่ชุมชนฉางเขี้ยนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วไปเขม่นกับนักศึกษารุ่นพี่ที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
มีการตะโกนให้ของลับกัน จนเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันเกิดขึ้น
แต่ว่าฝั่งรุ่นพี่เนี่ยชักมีดคัตเตอร์ออกมาแล้วก็ทำร้ายกลุ่มรุ่นน้องจนบาดเจ็บไปตามตามกันนะฮะ
รวมทั้งตัวรุ่นพี่เองที่ใช้มีดคัตเตอร์นี่ก็เจ็บด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทางผู้ปกครองของฝั่งรุ่นน้องที่บาดเจ็บ
เขาก็แจ้งความเอาไว้กับทางสพช้างเผือกนะครับ
ซึ่งตอนนี้เวลามันผ่านมาพอสมควรนะครับก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความคืบหน้า
วันนี้ทางสพช้างเผือกนะครับมีนักศึกษาที่บาดเจ็บสามคนมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
อีกสามคนยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังมาไม่ได้
ผู้บาดเจ็บบอกว่าคืนวันนั้นเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับหอพักกันแล้ว
แต่เห็นเพื่อนกำลังมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับรุ่นพี่เขาก็เลยเข้าไปห้ามก็เลยถูกแทงด้วย
มีคนนึงเนี่ยไส้เกือบทะลักออกมายืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับรุ่นพี่
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาสอะไรกันมาก่อน
อ๋อไปช่วย ครับผมก็เห็นว่าเพื่อนมีปัญหาผมก็เลย เดินไปช่วย
ครับไปห้ามปรามพยายามเกลียดให้ออกมา แล้วเราอันนี้คือเราโดนลูกหลง ใช่ครับเพื่อนผมคนหนึ่งเห็นกำลังถูกรุมอยู่ ครับพยายามพยายามดึงเพื่อนออกมาครับ ครับผม อืม ก็เลยเข้าไปห้าม อืม แล้วเราก็โดนสวนเลย
ทางฝั่งของรุ่นพี่ที่ก่อเหตุนะครับ
รุ่นน้องบอกว่ามีมากกว่าห้าคน ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจได้เรียกมาสองคนนะครับ
วันนี้ก็เรียกมาเจรจากับฝั่งของรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายนะครับ
เพื่อจะคุยกันเรื่องของการชดเชยเยียวยาอะไรพวกนี้นะครับ
มาสองคนวันนี้บอกกับสื่อมวลชนสั้น
บอกว่าที่ลงมือทำไปก็เพราะว่าคืนนั้นเมานะฮะ
แล้วก็ต้องขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกรุ่นพี่ที่เหลือมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

ดึกดื่นไม่กลับบ้านจับกลุ่มกันนะ

เอาเป็นว่าพอเจอกันก็ให้ของลับกันท้าทายกันก็แทงกันเนี่ย
แล้วก็ต้องมาขึ้นโรงพักกันอยู่โรงพยาบาลกัน นะคะ